พลาดเด็ดขาดกับคอนเสิร์ตสุดกิ๊บสุดมัน
ที่กำลังจะเกิดขึ้นในประเทศไทยอีกครั้งค่ะ
ดูแบบนี้แล้วต้องโยกตัวไปด้วยค่ะสายหัวไปด้วยยิ่งดีนะคะ
ต้องบอกว่าถึงเวลาปลุกทั้งเมืองให้เรืองแสงกันอีกครั้งค่ะ
กับการเดินสายโชว์ทั่วทั้งประเทศเลย
แล้วก็มาสิ้นสุดที่กรุงเทพมหานครอีกครั้งค่ะ
มีเหล่าศิลปินชื่อดังตบเท้าขึ้นสร้างความสนุกมากมาย
นอกจากนี้แน่นอนเลยว่าโอ้โหมันขนาดนี้นะครับ
พร้อมด้วยเหล่าเซเรบิตี้ชื่อดังของบ้านเราอีกเพียบค่ะ

ที่รวมเครื่องเล่นสุดไฮเทคเอาไว้อย่างจุใจเลย

ไลเดอร์ยักษ์ความยาว เจ็ดสิบ เมตรเลยทีเดียว

ขอทำหน้าที่เชิญชวนแฟนไทยรัฐทีวี
ให้ไปร่วมสัมผัสความสนุกส่งท้ายตารางทัวร์ในครั้งนี้

Set up เป็นแบบ carnival ใหญ่ๆ

นะครับ รวมไปถึงสแตมด้วย

มารอบนี้คือเราได้เชิญเอาดีเจระดับโลกมา

ก็จะมีแดนนี่อวิลล่า

ก็จะมีศิลปินดารามาเยอะแยะมากมายเลย
เราก็ได้เดินทางมาอย่างที่บอกนะครับ
ทั่วประเทศไทยแล้วก็อยากจะมอบความสุข

อันนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใด

ย้ำกันอีกครั้งนะชวนเพื่อนไปมันกันได้ค่ะ
งานนี้จะมีขึ้นวันที่ สิบสามสิบสี่ พฤษภาคมนี้

ตั้งแต่เวลาหกโมงเย็นจนถึงเที่ยงคืน

แล้วก็อย่าลืมนำบัตรประชาชนมาแสดงหน้างานด้วยนะคะ